ไปต่อกันที่เรื่องราวของสาวคนนี้กันบ้างดีกว่า

ไม่ใช่คุณแต่เป็นฉันอุ๊ยไม่ใช่แต่ชื่อเหมือนกัน

งหายจากหน้าจอบันเทิงไปนานเหมือนกัน

แต่กลับมาคราวนี้เผ็ดมากค่ะคุณ
แค่พูดชื่อว่าพลอยเชอร์มานก็แซ่บแล้วคุณผู้ชมค่ะ
และแค่ข้อความไม่กี่ตัวบนไอจีที่เธอตอบกลับ ฟอลโลเวอร์
แซ่บยิ่งกว่าไปดูกันค่ะ
แม้ถ้าบอกว่าเป็นชื่อของนางเอกคนสวยพลอยเชอร์มาน
รับรองยี่ห้อนี้ไม่เคยทำให้ต้องผิดหวังค่ะ
ล่าสุดเจ้าตัวเขาอวดหน้าสวยโพสต์ลงในอินสตาแกรม
เหล่าฟอลลอเวอร์คนรักพลอยได้ตามกดไลค์กันแบบรัว
แถมช่วงนี้ชีวิตดีเลยติดแฮชแท็ก

แต่งานนี้จะอารมณ์ดีได้ต่อเนื่องหรือไม่
เมื่อมีฟอลลอเวอร์รายหนึ่งเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ภาพนี้
ด้วยข้อความสั้นว่ามือเหี่ยวไปนิด
งานนี้สาวพลอยก็ไม่รอช้า
ตอบกลับแบบเรียบว่าอยากดูเท้าด้วยไหมล่ะ
โอ้โห งานนี้แยกย้ายตัวใครตัวมันกันละค่ะคุณผู้ชม